โปรแกรมนัดสุดท้ายก่อนที่จะเก็บตัวทีมชาติกันครับ

วันดาลุยเปิดให้กับชนะนันป้อมบุภาครับ
ยิงจังหวะแรกไปชนเสานะครับ ชนเสาไกลเข้าไปลูกนี้เด็ดขาดมาดูนะครับ
ปั้งเรียบร้อยเลยครับแบงคอกนำนะครับ หนึ่งศูนย์ อากิระนิชิโน
ไปดูอยู่ครับติดในสามสิบสามคนแรกด้วยครับ
เจ้าทูมาดีเหลือเกิน จากนั้นครับนาที แปดสิบแปด
เอาชนะไป สองศูนย์ ครับเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด คะแนน
ยังรังที่สี่แต่ว่าฉุดการท่าเรือครับให้อยู่ที่สามต่อไป
มี สี่สิบสาม แต้มตามหลังบุรีรัมย์จ่าฝูงอยู่ ห้า คะแนนครับ
สุโขทัยก็มาดีเหลือเกินครับขึ้นนำไปก่อนด้วยครับ
ลูกมันก็คลุกคลิกไปคลุกคลิกมาครับซัดอีกทีนึงเรียบร้อยเลยครับเข้าซ้ายลูกนี้

พรรษาได้ยิงไปติดแขนของจุงเมงโอครับแล้วก็เป็นอาเดสตูนเยสรับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับ
บุรีรำเก็บหนึ่งแต้มสำคัญครับมีสี่สิบแปดคะแนน
นำเชียงรายอันดับสองแค่สี่แต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกม
ขณะที่สุโขทัยนั้นรั้งอันดับสิบสามมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ
อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่สามแต้มโอ้โหสัปดาห์นี้สู้กันสนุกนะครับ
ก่อนจะเบรกโปรแกรมทีมชาติครับผลอีกสองคู่ตราดนะครับ
หลังจากจบโปรแกรมฟุตบอลลีกแล้วเนี่ยนะครับจะมีโปรแกรมทีมชาติครับ
ไทยเปิดสนามเจอกับเวียดนามครับยิงสดจากสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายนนี้อย่าลืมติดตามครับ
ไปดูผลฟุตบอลนะครับเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีโค้กครับ
ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในรอบคัดเลือกของกลุ่มหนึ่งโซนกรุงเทพรอบแรกนัดสุดท้ายครับ
ก็มาได้ประตูจากทางปัณวัฒน์ โชจิระชัยธรนะครับก็เป็นดาวรุ่งนะครับ
ไปดูผลฟุตบอลนะครับพรีเมอร์ลีกของอังกฤษกันดีกว่านะครับ
มาโดนประตูในช่วงทดเจ็บนาทีที่สามแล้วตีเสมอได้ในช่วงก่อนหมดเวลาก่อนทดเจ็บเนี่ยแหละครับ
ซึ่งหงแดงนั้นเป็นทีมเดียวที่เก็บเก้าแต้มเต็มรั้งจ่าฝูงต่อไป
แต่ว่ายังอยู่อันดับสิบสองของตารางครับ